สวัสดีครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน
ไปเร็ว

บ้าเอ้ยไปเร็วแป๊บ
พี่ โอ้โหแป๊บนึง หมดพร้อมกัน
โอ้ผมซัดซัดไปเยอะ เร็วเร็วเร็ว

ไปไหน ไปไหน ไปไหน

ที่ดีที่สุดพี่ครอบสุดยอด

เร็วแล้วพี่ก๊อฟขับถูกเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายตรงอ่อนนุชตรง หน้านี่อ่อนนุชใช่ไหมเออ
ใช่มาสด้าปลอดภัยไงพี่กล้าขับอยู่แล้ว ใช่

มันจะอยู่ซอยอ่อนนุชเก้าครับพี่ อ๋อนี่
นี่ไงของหวานเหรอ

วางเงินจำนวน สองร้อย บาท
ยังยังยังอยู่นู่นพี่ นี่เลย

วิ่งเลย ข้ามฝั่งตรงข้ามเลย ไปค่ะ

วางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

กับตำนานความอร่อยกว่า สามสิบ ปี
ร้านนี้มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่เต้าถึง

ทั้งบัวลอยไข่หวาน ไอติมไข่แข็ง และอื่นๆอีกเพียบ
ร้านนี้ตั้งอยู่อ่อนนุชซอยเก้า

ทีมของภาคกุ้งค่ะ ล้ งเมนูไว้เต้าถึงน้ำลำไยนะคะ จ้าโอ

ห้าร้อย บาท ทีม พี่ก๊อฟค่ะ ลงเมนูไว้เต้าถึงน้ำลำไยนะ
จ้าห้าร้อย ห้าร้อย ได้สิบเจ็ดถ้วยค่ะ อุ้ย น้ำแข็งเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องกินหรอก

เมนูเต้าถึงแบบน้ำลำไยเครื่องจัดเต็ม เย็นๆชื่นใจ
หวานกำลังดี เครื่องแน่นด้วยพุทราจีน รากบัว เนื้อลำไย และแปะก๊วยที่อร่อยสุดๆ
ได้กินแล้วต้องมาย้ำร้านนี้อย่างแน่นอน

เร็ว หมดหนึ่ง

ทำเพื่อผู้หญิงมากเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียว

คุณตอบเขาแบบมีความเป็นสุภาพหน่อย

พี่น้องความสัมพันธ์พี่น้องของเรากว่าสิบปีที่ผ่านมาเฟ้น

เคี้ยวแค่ถ้วยแรกเนี่ยผมก็เมื่อยกราม

หกเจ็ดผมเหลือคำเดียว ผมเหลือ

หมดแล้วเหรอ โอ๊ย

เดี๋ยวแค่นี้ได้ไหม

น้อง ไม่ไม่กลับ

มาอีกคำเดียวคำเดียว

นะ

ต้องยืนเป็นกำลังใจพี่ก๊อฟสู้สู้

พี่ก็เนี่ยพอแล้ว ไม่ แล้วไม่

รู้สึกแบบทำไมของหวานเต็มตัวอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้รู้สึกเป็นต้องเป็นคนหวานมากเลยตอนนี้
โอ้โหถ้าร้องเพลงนี้แบบโอ้โหเสียง หวานเลยอะ หวานเล อืมเสียงหวานเลย
ทีพี่ก๊อฟหนักกว่าเราอีก

เจ็ดพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดแค่นี้แหละครบแล้วพี่ก๊อฟ
ทีมนู้นไปถึงพัทยาแล้ว ไป
เราจะไม่แพ้พี่กบ

ร้านสุดท้ายแล้วนี่หว่าใช่ไหม โอเค ใช่ครับพี่
อันที่สามที่เราต้องฝ่าฟัน
ไหนร้องเพลงฟังหน่อยสิ ไม่อิ่มอย่างฉัน

เข้าใจ จริงเหรอเชื่อเนื้อเพลงไม่อิ่มเนี่ยเหรอ